ข่าวช็อกจริงค่ะช็อกวงการบันเทิงนะคะว่าเพราะว่าคุณเหมค่ะ
แต่ยังไม่ได้ออนแอร์ค่ะคุณเหมเนี่ยคุณหน้าคุณตาจากละครหลายเรื่องคุณผู้ชม
โด่งดังมากปิ่นอนงนะคะคุณเหมภูมิภาดิตค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็โอ้โหเสียชีวิตค่ะโดยการผูกคอบริเวณระเบียงห้องนะคะ
คอนโดหรูย่านลาดประเขาค่ะโดยเบื้องต้นเนี่ยค่ะแฟนสาวเขานอนอยู่นะเชอรี่
เล่าให้ฟังบอกว่าตื่นขึ้นมาเจอ สี่โมงสี่สิบห้าคุณผู้ชม ช่วงประมาณ
มาเจอกับ ภาพที่ เห็นคุณเหมเนี่ย เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เออ ค่ะ อืม
ใช่นะคะซึ่งเราก็ไม่ได้นำเสนอตรงนี้นะคะเพราะว่าภาพคือเราได้เห็นแล้วคือคือช็อกมาก
ใส่เสื้อยืดสีแดงคุณผู้ชมเนี่ยเลขห้องนี้เลยนะคะก็ผูกคออยู่ตรงระเบียงอะ
แล้วมือยังกำเขาเรียกแว่นตาสีดำใส่กางเกงขาสั้นนะคะ
คุณผู้ชมคิดดูสิคะถ้าเป็นแฟนแล้วตื่นขึ้นมา
เจอแบบว่าแฟนเราผูกคอเสียชีวิตอยู่ที่คอนโดช็อกไปเลยค่ะนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยแฟนของเขานะคะก็ไม่ขอพูดชื่อละกันเพราะทางญาติเขาบอกว่าไม่อยากให้เอ่ยถึง
คือข่าวนี้เอาจริงคุณผู้ชมตอนที่เปิดเผยออกมาเนี่ยคุณเหมเนี่ยถามว่าดังไหม
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็เคยติดตามผลงานคุณเหมอยู่แล้ว เล่นละครหลายเรื่องนะ
แล้วก็มีหน้าที่พิธีกรด้วยในอีกหลายรายการพิธีกรในการประกวดนางงามระดับประเทศเขาก็ทำมาแล้ว
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาราที่น่าจับตามองในเรื่องผลงานเลยนะคะ
หลายคนไม่คิดหรอกค่ะว่าเขาจะตัดสินใจจบชีวิตลงแบบนี้เพราะไม่รู้ว่าสาเหตุจริงแล้วเป็นเพราะอะไร
แล้วก่อนหน้านี้เขามักจะลงรูปโพสต์เกี่ยวกับเรื่องเศร้า
ก่อนหน้านี้มีการโพสต์ให้กำลังใจคนที่เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ
ซึ่งหลายคนก็มองว่าเอ๊ะคุณเห็มก็เป็นตัวอย่างในการที่แบบ

ซึ่งเห็นบอกว่าแฟนสาวเนี่ยเคยเห็นจดหมายด้วยใช่ไหมพี่แจ๊ค ค่ะ
แล้วก็โพสต์ด้วยนะคะบอกว่าเหมือนแบบ
ใกล้จะถึงเห็นทางสว่างแล้ว
ล้จะแบบสิ้นสุดการทรมานแล้วนะคุณผู้ชม
ซึ่งย้อนกลับไปค่ะนี่ค่ะเป็นคลิปที่เปิดนะคะ
เมื่อตอนวันที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะ

ซึ่งแฟนเขาบอกว่าคุณเห็มเนี่ยอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ
คือมีประโยคที่ฟังแล้วสะเทือนใจมาก

เขาบอกว่าเราไม่รู้หรอกนะคะ
ล่วงหน้าว่าประโยคไหนจะเป็นประโยคสุดท้ายที่

ที่เราจะได้พูดกันเป็นประโยคสุดท้าย มันอาจจะเป็นประโยคก่อนเข้านอน แล้วเขาก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย อืมและอย่าง
ที่เชอรี่บอกนะคะ ก็ คือเขามีผลงานมากมาย ละครที่โด่งดังทางช่องเจ็ดปิ่นอนงเนี่ยหลายคน รู้จักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะดิฉันรู้จักเขามาตั้งนานแล้วเขาเข้า วงการมา สิบสอง ปีนะ เป็น คนมหาสารคาม ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
พ่อคุณแม่เนี่ยเขาเป็นนักมวย นะคะ แล้วก็อยากให้ลูกเข้าวงการนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยอย่างผลงานเนี่ยคุณ อืม
อลิซาเบธเนี่ยก็เป็นพิธีกรแบบโอ้โหนางงามระดับโลกเลยนะคะ ซึ่งทางเพื่อนเอ่อนักแสดงหลาย ๆ
คนค่ะนะคะเข้ามาแสดงความเสียใจกันมากมายค่ะโดยนะคะอย่างเช่นคุณลิซ่าลิซาเบธค่ะที่เห็นเมื่อสักครู่ค่ะ
คือหลายคนได้ร่วมงานกันอย่างต้นหอมเนี่ยร่วมงานคุณเหมพิธีกรรายการ ไงสนิทกันก็บอกว่าขอให้น้องไปหลับไม่ไม่ หลายคนไม่คาด ฝันนะคุณ ผู้ชม ใช อันนี้ค่ะ หลับให้ สบาย อืมคา ริสาเองก็ตกใจ ด้วยเหมือนกัน่นะคะคือ
พื่อนร่วมงานทุกคนตกใจหมดแหละ นะคะ

เพราะอะไรรู้ไหมคะเพิ่งไปฟิตติ้งละคร
จำได้ไหมลายกินนาลีของพี่อ๊อฟพงพัฒน์

คุณผู้ชมละครเรื่องนี้ค่ะเข้าไปด้วย
แล้วฟิตติ้งคือแบบโชว์หุ่นแข็งแรงมากเลยนะคะ

เมื่อวานนี้ไปงานก็โอ้โหรู้ข่าวพร้อมกัน

พี่พีชเนี่ยคือเห็มเขาไปเป็นนักซิ่งรถนะคะ

ก็ตกใจแล้วก็เล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังด้วยนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของคุณเห็มเลยค่ะ

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ทุกวันเนี่ย

เราเริ่มต้นทุกอย่างใหม่ได้เสมอนะครับ
แต่ถ้ามันเครียดหนักมากต้องวางแล้วก็ปล่อยให้เวลามันทำงาน
เวลามันทำงานไม่ได้เราก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องด้วย

คุณเหมอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลนะคะ แล้วก็ช่วงสายๆจะมีการเคลื่อนศพค่ะมาที่วัดลาดประเขาค่ะ แล้วก็จะมีกำหนด
รดน้ำศพนะคะแล้วก็สวดพระอภิธรรมศพนะคะที่ศาลาสิบสอง ค่ะ
ติดตามกับบันเทิงไทยรัฐได้นะคะเดี๋ยว

ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยละกันนะคะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่คิดจริงว่าเขาจะตัดสินใจแบบนี้
แล้วก็หลายคนตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็มาย้อนคิดดูนะคุณผู้ชมว่า
อะไรที่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เขา ต้องตัดสินใจ อืม
หาทางเลือกที่จบแบบนี้นะคะ
ก็หลายคนมองว่าก่อนหน้านี้เขามีข่าวเศร้า
ข่าวเครียดอยู่ในเรื่องของการที่ติดหนี้ค่าเช่าบงค่าเช่า

แล้วก็มีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเนี่ยด้านลบค่อนข้างเยอะเลย
คราวนี้คุณผู้ชมลองมาตระหนักกันนิดนึงนะ

บางทีเราเองไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้เขาเจอปัญหาอะไรในชีวิตมาบ้าง
อย่างที่พี่เห็มบอกไว้บางทีชีวิตมันเปราะบาง
คำพูดบางคำพูดเนี่ยอาจจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยไม่อยากจะกลับไม่อยากจะตื่นลืมตาขึ้นมาเจออะไรอีก
เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะคะคุณผู้ชมในการวิพากษ์วิจารณ์ใคร
แล้วก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวของพี่เห็มด้วยนะคะ